คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือเมื่อวานเนี้ยค่ะหลังจากที่
วลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเขาได้มีการแยกย้ายสลายตัวกันไปแล้วแต่มันมีเหมือนกับเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น
ที่บริเวณแยกวงเวียนใหญ่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งอะค่ะ
ก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะเหมือนกับวิ่งกรูเข้าไปที่รถบรรทุกน้ำ
คว่างปลาสิ่งของใส่รถรถคันนี้นะคะตามภาพที่เห็นอยู่นะคะ
เป็นรถบรรทุกน้ำของสำนักงานเขตคลองศาลกทม ในคลิปจะเห็นคนฮือเข้าไปที่รถ
ทั้งตะโกนใส่รถทั้งเครื่องปลาข้าวของเข้าไปที่รถแล้วก็เหมือนกับตะโกนต่อว่าด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพค่ำเมื่อวานนะเมื่อวานสามทุ่มครึ่งที่วงเวียนใหญ่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถหนีแต่เหมือนกับถูกขวางเอาไว้ตามภาพนี้เลยอะค่ะ ครับ
นี่นะคะก็มีการล้อมรถเอาไว้เอาแผงเหล็กมากั้นปิดไม่ให้รถไปต่อ
ทีนี้ค่ะ ภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเข้าใจผิดว่ารถน้ำคันนี้
เป็นรถน้ำที่จะมาฉีดสลายกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยไม่ให้ผ่านเส้นทางตรงนี้
รถที่ขับอยู่ใกล้คุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาก็ชะลอเขาก็รอดูสถานการณ์
แต่หลังจากนั้นนะคะกลุ่มนักเรียนอาชีวะไปทำความเข้าใจ
ยกมือไหว้ขอโทษค่ะเหตุการณ์ถือว่าจบลงด้วยดีนะคะ
สำหรับบริเวณวงเวียนใหญ่เมื่อวานนี้อะค่ะคุณผู้ชมคือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เขาประกาศยุติการชุมนุมแยกย้ายกันกลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แต่ภาพที่เห็นเป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
หมายความว่าคือยังมีบางส่วนที่เขายังอยู่กันต่อไม่เดินทางกลับ
แต่สรุปแล้วก็เป็นอันนี้คือภาพการชุมนุมที่วงเวียนใหญ่เมื่อวานนี้
ก่อนที่จะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปนะคะ
ซึ่งเขายุติไปอย่างเรียบร้อยนะฮะ ยุติเรียบร้อยตอนทุ่มนึงแต่มีแค่บางกลุ่มเท่านั้น
ที่เขายังอยู่ต่อจนถึงสามทุ่มแต่มันก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
คิดว่ารถน้ำของทางกรทมเป็นรถน้ำที่จะมาฉีดสลายการชุมนุม
มันเลยเห็นภาพแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วกลุ่มคนที่อยู่ในภาพเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไปขอโทษคนขับรถน้ำแล้วนะคะขอโทษแบบยกมือไหว้นะคะ
ไปรวมตัวกันชุมนุมที่วงเวียนใหญ่เมื่อวานนี้ค่ะ
เขาก็โพสต์เรียกร้องให้กลุ่มนักเรียนอาชีวะที่ยังอยู่กลับบ้าน
แล้วก็ติดแฮชแท็กประกาศครั้งสุดท้ายอาชีวะที่ยังอยู่วงเวียนแยกย้ายกลับบ้านด่วน
หากยังมีคนอยู่แสดงว่าอาชีวะปลอมมาสร้างสถานการณ์จงใจให้เกิดความเกลียดชังในสังคม
ทางเฟซบุ๊คฟันเฟืองธนบุรีก็ออกมาโพสต์ขอโทษประชาชนนะคะ
ที่มีผู้เข้าร่วมชุมนุมที่วงเวียนใหญ่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เป็นภาพที่เหมือนกับมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ตามที่ให้ดูคลิปไปเมื่อสักครู่อะค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางกลุ่มเขายืนยันว่ามีการยกมือไหว้ขอโทษและเรื่องราวก็จบลงด้วยดีค่ะ ครับ